ในทางคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเรายังคงตามกันต่อ
แน่นอนหลักฐานที่จะชี้ชัดได้คือผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ล่าสุดเนี่ยมันมีเพจดังออกมาโพสต์หลายเพจว่า
จะมีหลักฐานบางสิ่งบางอย่างจะพลิกคดีนี้
จากประมาทกลายเป็นฆาตกรรม
คือเรื่องของน้ำในดวงตาคุณแตงโมน้ำในดวงตามันบอกอะไรได้บ้าง
แหลบน้ำในลูกตาของแตงโมเบื้องต้นหลุดออกมาแล้วอ่า
ต้องรอแถลงข่าวพร้อมกับเลือดที่พี่เต้เจอนะ
แล้วก็เพจดาวแปดแฉกบอกว่าผลน้ำในตาจาก ในตาของแตงโมนิดาเนี่ย
มัดกวนสปีดโบสต์อันนี้เป็นประเด็นใหม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันว่าเท็จจริงอย่างไร
เพราะผลเนี่ยนำไปสู่หลักฐานได้อย่างไรบ้างล่าสุดนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรเจ้าของเพจทนายคู่ใจอัดคลิปไปคุยกับคุณหมอท่านหนึ่ง
ท่านเป็นรองสัตว์อาจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีคุณหมอหมู
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะ
ซึ่งก็มีการถามท่านเรื่องของน้ำในตานี่แหละ
ว่าน้ำในตามันสามารถบ่งบอกอะไรได้บ้างมันหาอะไรได้บ้าง
จะพลิกคดีเรื่องนี้ได้หรือเปล่าคุณหมอหมูคิดว่าการตรวจน้ำในตาเนี่ย
ไม่น่าจะพลิกคดีได้แต่มันสันนิษฐานได้อย่างไรบ้างไปฟังครับ
พี่หมูผลผลในตาของศพมันบอกอะไรได้บ้างอะพี่หมูผลน้ำในตาผลลูกตาของศพอะมันบอกอะไรได้บ้าง

เห็นมันมีเพจปล่อยข่าวบอกออกมาว่าผลในลูกตาเนี่ยทำให้พลิกคดีนี้ได้
คือมันก็ตรวจเหมือนกับตรวจปัสสาวะตรวจอื่นนี่แหละ
เพียงแต่ว่าน้ำในลูกตาเนี่ยมันมีข้อดีกว่าคือมันจะไม่ถูกรบกวนแค่นั้นเองฮะ
แต่มันมีประเด็นใหม่เมื่อครู่นี้ที่อาจารย์ผมเลย
อาจารย์ผู้ใหญ่แล้วแกเกษียณแล้วแกก็โทรมา
บอกว่าเนี่ยแกแปลกใจว่าทำไมสื่อไม่เล่นประเด็นนี้
อาจารย์พรทิพย์แกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยแกมีให้สัมภาษณ์สื่อ
แล้วแกพูดชัดเจนอยู่ประโยคนึง
แกบอกว่ามันมีคอตเลือด
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนเลือดนะ
เป็นก้อนเลือดเนี่ยติดอยู่ที่บาดแผล

ใช่ไหมก็อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ลามา

เป็นไปได้ไหมที่ลงไปในน้ำอะ
แล้วถ้าเลือดมันออกเยอะๆอะมันก็กลายเป็นมี clotted ได้
บอกไม่ได้คือถ้ามันลงไปในน้ำแล้วเกิดบาดแผล
เลือดมันก็ไหลออกหมดมันไม่เป็นก้อนหรอก
ทิ้งท้ายที่ทนายได้ถามหมอเนี่ยเรื่องก้อนเลือด
คำว่าก้อนเลือดไอ้ผลไปพบก้อนเลือดมันมาจากไหนนะฮะ
ซึ่งทนายเองบอกว่าเรื่องนี้ยังยังไม่ได้ชัดอะไร
ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่ามันมีก้อนเลือดจริงหรือเปล่า

มีการไปอ้างชื่อถึงคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วย

ประมาณว่ามีคนส่งคลิปมาให้ดู
เป็นคลิปลักษณะคือมีการพูดคุยว่า
เหมือนคุณหมอไปพูดถึงเรื่องของผลการตรวจไปเจอก้อนลงก้อนเลือดอะไรต่าง
คุณหมอบอกว่าก็เห็นมีคนส่งมาให้ดูแล้วงงเหมือนกันว่ามันมาจากไหน
ทำไมพูดเป็นตุเป็นตะตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรกับคนในคลิปเลย
คือคุณหมอก็งงนะฮะไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหน
เป็นความเข้าใจของใครบวกกับข้อมูลที่มั่ว
แล้วก็มีการส่งต่อเป็นทอดก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
คุณหมอนะฮะก็เขาบอกว่าที่มีการคุยกันทางโทรศัพท์
ได้มีการโทรมาคุยกันเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดเหมือนกัน
แล้วไม่รู้ว่ามีการอัดคลิปไปตัดต่ออะไร
รู้ดีว่าทุกคนอยากจะให้ความจริงปรากฏ
แต่ว่าไม่ต้องทำลายกันไม่ต้องทำร้ายคนอื่น
หมอยังคงเดินหน้าทำงานไม่ต้องห่วง
ทั้งชีวิตไม่เคยได้เงินจากการทำคดีใด
เพราะว่าทำหน้าที่ที่เลือกแล้ว
สิ่งที่ได้คือกรรมดีที่จะเป็นสะพานไปสู่เป้าหมาย

ไม่เอาใจไปรับก็ไม่มีผลกระทบแล้วก็ไม่กระเทือน

สุดท้ายคุณหมอทิ้งท้ายในสิ่งที่โพสต์ว่า
เขาไม่ได้มีปัญหาไปเกลียดตำรวจหรือว่าองค์กรใด

แล้วคุณหมอไม่ได้พูดถึงเรื่องของก้อนเลือดออกมาเลยนะ

สังคมก็เกิดคำถามสงสัยว่าเอ๊ะ
แล้วตกลงอะคุณหมอพรทิพย์อะ
พูดอะไรกันแน่หลังเหตุการณ์การผ่าชนสูตรครั้งที่สอง
เพราะสื่อหลายสื่อก็มีการพาดหัว
ในเรื่องของเนี่ยเลือดอันนี้บ้าง
เรื่องของคุณตังโมไม่ได้ปัสสาวะท้ายเรือบ้าง
ผลตรวจน้ำในลูกตาของคุณแตงโมคุณผู้ชมคะ

ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไปสอบถามคุณหญิงหมอมาเลยค่ะ
สั้นเข้าใจง่ายไปฟังค่ะ

ในวันก่อนได้อธิบายให้ฟังว่า
แพทย์ของสถาบันนิติเวช
ได้พยายามตรวจเพื่อจะพิสูจน์ได้ว่ามันมีการปัสสาวะท้ายเรือไหม
เพราะฉะนั้นนั่นเป็นการตรวจของคุณหมอนิติเวช
ที่จะตรวจหาสารในปัสสาวะคือยูเรีย

ซึ่งก็ไม่พบแต่ไม่ได้แปลว่าจะมีหรือไม่มีค่ะ
เป็นการแจ้งให้เห็นว่าคุณหมอนิติเวชของสถาบันนิติเวชได้ทำเรียบร้อย
ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องมีคนเอาไปพูดว่า
บาดแผลที่เห็นเป็นฆาตกรรมไม่ฆาตกรรมอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะนะคะเป็นการที่บอกเฉยว่า
เรื่องศพเนี่ยมันยังไม่จบมันมีบาดแผลหลายแห่ง
ที่จำเป็นจะต้องไปหาวัตถุพยานมาเทียบ
รวมทั้งเลือดในลูกตาก็เป็นการฟังแล้วคงจะผิดมั้ง
มันเป็นการบอกให้ฟังว่าคุณหมอนิติเวชได้ตรวจ
หาแอลกอฮอล์ในลูกตา แล้วพบว่ามันมีปริมาณ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

อืม ก็เท่ากับว่าคุณหมอยืนยันนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้พูดว่ามีการไปฉี่ท้ายเรือ
คือในการสัมภาษณ์เนี่ยได้พยายามบอกให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยได้เล่าว่าคุณหมอนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
ได้พยายามจะตรวจว่ามันมีการพบ
ปัสสาวะไหมนะคะเพื่อการยืน
ยันว่ามีการปัสสาวะท้ายเรือไหมนะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่พบ แต่ไม่ได้แปลว่าจะสรุปได้ว่านั่งหรือไม่นั่งค่ะ อ๋ออะ
ชัดเจนขึ้นเยอะนะคุณหญิงหมอก็อธิบายครบอะค่ะ
เพราะว่าสื่อแล้วก็สังคมต่างเนี่ยก็มีการแบบตีความหมายไปผิด
ก็นี่แหละค่ะก็ถือว่าได้รับฟังคำพูดของคุณหมอชัดเจนแล้ว
ก็เรียบร้อย ตามนี้